มรุเชษแล้วก็ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าหลายวันก่อนเองมายก็เดินทางไปร่วมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิด้วย
แต่เมื่อวานนี้ชุมนุมเสร็จปุ๊บตำรวจกองปราบบุกไปจับกลุ่มมายนะคุณผู้ชม
ตำรวจกองบังคับการปรับปรามนำหมายสารแขวงปฐุมวันไปจับกลุ่มหมาย
หรือว่าชื่อจริงนางสาวพัสราวรีธนกิจวิบูรณ์ผล
เป็นนักศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
เขาเป็นแก่นำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย
แต่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดฐานฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนะฮะ
เนื่องจากว่ามายเนี่ยได้ไปร่วมชุมนุมกันนะ
ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วก็ไปอยู่ในซอยราชวิถีสามจำได้ใช่ไหมฮะ
ทีนี้หลังจากชุมนุมเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็มีการเคลื่อนขบวนต่อ
เมื่อวานนี้เองมายก็นำหนังสือเป็นตัวแทนไปยื่นกับรัฐบาลที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ด้วย

ระหว่างถูกควบคุมตัวเองมายบอกว่าหนูไม่รู้สึกกลัวนะครับที่ต้องจะถูกดำเนินคดี
แล้วหนูเห็นว่าการจับกลุ่มดังกล่าวเป็นการจับกลุ่มที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เพราะเป็นการจับกลุ่มในยามวิการทำไมต้องมาจับกลางคืน
ก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวมายขึ้นรถไปแล้วก็นำไปส่งที่กองบังคับการตำรวจตะเวนชายแดน
หรือว่าต่อชะดอภาคหนึ่งไปฟังเสียงช่วงนี้
แล้วหนูบอกได้เลยว่าการจับกลุ่มครั้งนี้ไม่ชอบทำค่ะเพราะว่าพวกเขามาบุกจับหนูยามวิการ
การจับกลุ่มแบบนี้จะต้องมีการแก้ไขไม่ควรที่จะต้องมีใครมาถูกกระทำแบบนี้อีกค่ะ
นี่เป็นหมายจับครั้งแรกของมายเลยรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลอะไรมากเป็นพิเศษไหมครับ ไม่ค่ะไม่

แล้วมายเองเนี่ยเคยถูกพนักงานสอบสวนสนชนะสงครามออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
นะครับเพราะว่าก็เป็นส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมชุมนุมที่เขาใช้ชื่อว่าเสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาธิปไตย
ที่อนุสวรีประชาธิปไตยตั้งแต่ สาม สิงหาคมแล้วนะแล้วก็ร่วมกันกับพวก หก คน
ซึ่งทั้งหมดนั้นรายงานตัวไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
นะครับล่าสุดมายก็ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่ตชดภาคหนึ่งนะครับ